เขาเปิดมา สาม สัปดาห์ คุณผู้ชมฮือฮามาก
เพราะว่าเก๋จริงไปดูกันหน่อยค่ะ
บรรยากาศร้านกาแฟเก้ามะขามคอฟฟี่
อยู่ที่จอมทองจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็อยู่บนต้นมะขาม ชอบชื่อเกาเหรอ?
ใช่ไง เกามะขามคือเขาปะ

ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเดา เอาอาจจะเป็นภาษาเหนือหรือเปล่าเดี๋ยว ใครรู้บอกหน่อยนะคะ
ก็เขาก็ไปกินไปดื่มกาแฟกันล่ะแล้วก็มีการเช็คอินแชร์กันในโลกโซเชียล อืม
สัปดาห์เท่านั้นล่ะค่ะคุณคะ ดังเลยคนไปถึงใครไปก็ต้องถ่ายรูป
แล้วก็เช็คอินว่าอยู่ตรงไหนเพราะมันน่ารักจริงนะคะ
เจ้าของร้านคือน้องต้นนัฐกิจเทพอุดมบอกว่าตอนแรกเนี่ย
ก็เปิดร้านกาแฟอยู่บน ดอยอินท นนท์ มองว่าอำเภอ จอมทอง ยังไม่มีจุด ขายอะไรเลย ระยะความ สูงความคงทนของมันนี่เพราะว่าต้นมะขามอาจจะมีความอ่อนความอะไร
แล้วก็ไปร่วมงานกับเจ้าของปรินดารีสอร์ทแล้วก็ไปเห็นต้นมะขามต้นนี้ใหญ่มาก
ก็เลยมีแนวคิดว่าทำร้านกาแฟดีไหมที่สามารถดูวิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาดีไหม
มะขามต้นนี้อายุเก่าแก่กว่าร้อยปีนะคะคุณผู้ชม
คุณยายในพื้นที่อายุเก้าสิบกว่าปีบอกว่าคุณยายยืนยันคุณยายเนี่ยเก้าสิบกว่าแล้ว
เห็นต้นมะขามต้นนี้มาตั้งแต่เกิดคือเกิดก็มีแล้วอะคือเกิดก่อนคุณยายอะ
ต้นนี้ก็ ร้อยกว่าปีแน่ๆร้านกาแฟนี้สูงสี่เมตรกว้างหกเมตรค่ะ อืม
รองรับนักท่องเที่ยวได้ไม่เกินครั้งละห้าสิบคนนะคะ
มีพื้นที่ชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีโต๊ะนั่งเล่นสำหรับครอบครัวด้วย
หลังสร้างเสร็จเปิดได้เพียงแค่ สาม สัปดาห์

นักท่องเที่ยวไปกันจากทั่วทุกสารทิศเลยนะคะ
ต้องบอกว่านี่กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของอำเภอจอมทองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
น่าไปเหมือนกันนะเชียงใหม่เดี๋ยวตอนนี้ช่วงนี้ใกล้หน้าหนาวแล้วนี่ ใช่
หลายคนเล็งแล้วล่ะว่าจะต้องตั้งเป้าไปขึ้นเหนือ